มีเรื่องมาเตือนภัยกันนะฮะโดยเฉพาะ น้องผู้หญิงทั้งหลายนะครับ
คือแม้แต่เพื่อนสนิทบางทีก็ไว้ใจไม่ได้นะฮะ
หญิงสาวคนหนึ่งเธออายุยี่สิบสามปีอยู่ฉะเชิงเซานะครับ
ต้องไปแจ้งความนะฮะเพราะว่าไปเจอภาพของตัวเองกำลังอาบน้ำอยู่เนี่ย
มันเผยแพร่เผยแพร่อยู่ในโลกโซเชียล นี่ฮะ ค่ะ
แล้วไล่ไปไล่มาเนี่ยเอ๊ะลองดูซิใครเป็นคนเอามาเผยแพร่
กลายเป็นเพื่อนสนิทของตัวเองนะครับ บ้านอยู่ตรงข้ามกัน นะ
ก่อนหน้านี้เคยเป็นแฟนนุ่มของเพื่อนสนิทของเธอด้วยนะครับ
แล้วก็เลิกกันไปนะฮะนี่ฮะตรงจุดนี้นะครับทุกผู้ชมครับ
สมมุติว่าชื่อน้องจอยก็แล้วนะน้องจอยเป็นผู้เสียหายนะครับอายุยี่สิบสามปี
บอกว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยชื่อในแก๊งนะครับอายุยี่สิบสี่ปี
ตอนนี้ย้ายหนีไปแล้วเหมือนกับรู้เหมือนนกรู้นะฮะ
รู้ไปก่อนที่จะไปแจ้งความนะครับ เธอบอกว่าเธอเนี่ย
ถูกแอบถ่ายตอนอาบน้ำในห้องน้ำในบ้านตัวเองมานานสามปีกว่า
แล้วเอารูปเนี่ยเอาคลิปเนี่ยไปเผยแพร่ในโลกโซเชียล
ไม่รู้เรื่องเลยนะฮะรวมแล้วทั้งหมดที่ตรวจสอบได้ณขณะนี้
คือตั้งแต่ปีหกสี่ได้นะครับรวมเจ็ดคลิปด้วยกัน
ที่มารู้เนี่ยคือเมื่อสามวันก่อนมีเพื่อนผู้ชายนะฮะ
ส่งคลิปของเธอมาให้ดูถามว่าใช่หรือเปล่า ที่อาบน้ำอยู่เนี่ยใช่หรือเปล่า
เธอดูแล้วบอกโอ้โหใช่เลยฮะคือห้องนงห้องน้ำบรรยากาศต่างมันใช่เลย
ผู้หญิงในคลิปก็คือตัวเธอด้วยเธอก็เลยลองเอาเบอร์โทรศัพท์มือถือ
ที่มันแชร์อยู่ด้วยในโซเชียลเนี่ยลองไปเสิร์ชลองไปแอดดู
จึงพบว่านั่นคือเบอร์โทรศัพท์ของแก๊งนะฮะเธอกับในแก๊งเนี่ย
รู้จักกันมานานแล้วเนื่องจากบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามกัน
อยู่หมู่บ้านเดียวกันที่ฉะเชิงเศร้านะแล้วแก๊งก็มาเป็นแฟนกับเพื่อนสนิทของเธอ
ที่ผ่านมาแก๊งก็จะแวะเวียนมากินข้าวที่บ้านเธอบ้างนะ
เมื่อไม่นานมานี้เลิกกับเพื่อนของเธอไปแก๊งก็ กลับไปอยู่กับแม่ที่ปราจีนบุรี
จากฉะเชิงเซาไปอยู่ปราจีนบุรีหลังจากนั้นความก็แตก ค่ะ
พอเธอรู้เรื่องเธอบอกเธอแค้นใจมากนะฮะ
แฟนของเธอเองก็โทรไปหาแก๊งแก๊งตัดสายทิ้งอย่างเดียวเลยนะครับ
เธอเลยตัดสินใจเนี่ยไปแจ้งความที่สพบังคลานะครับที่ฉะเชิงเศร้า
เพื่อให้ตำรวจเนี่ยจับกลุ่มตัวในแก๊งมาดำเนินคดี
ไม่ถูกเขาไม่คิดว่าเขาจะกล้าทำขนาดนี้เพราะว่าเวลาเจอกันอยู่ด้วยกัน
มันก็ปกติเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอะอยากให้เขาแบบรู้สึกเหมือนที่หนูรู้สึก
เขาเจ็บใจแบบหนูไม่ได้หนูก็อยากให้เขาแบบเจ็บตัว
จังหวะห้องน้ำบ้านของน้องมันก็มีจุดด้านบนที่มันปีนมันมองเห็นนะ
ก็เลยถูกเอามือถือแอบถ่ายนะฮะท่านผู้ชมครับก็มีเพื่อนของน้องนะครับ
ที่เป็นอดีตแฟนของแก๊งนะฮะ น้องบอกเป็นเพื่อนสนิทกับน้องผู้เสียหายเลยนะ
แล้วก็มาเป็นแฟนกับแก๊งนะครับพฤติกรรมของแก๊ง ตอนที่คบหาอยู่ด้วยกัน
ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะปากว่ามือถึงนะครับมีพฤติกรรมที่ไม่ค่อยดี
สุดท้ายเธอก็เลยขอเลิกนะครับซึ่งก็ไม่รู้มาก่อนเลยว่า
ในแก๊งเนี่ยมาแอบถ่ายเพื่อนเธอตอนอาบน้ำเอาไว้แต่ตอนที่ก่อนจะเลิกกัน
เคยเจอในโทรศัพท์มือถือของแก๊งมีแต่รูปผู้หญิงโป๊เปลือย
แต่งตัวเซ็กซี่เยอะแยะไปหมดนะฮะเดี๋ยวลองฟังดูนะฮะ ตกใจมาก
ค่ะเพราะไม่คิดว่าจะแบบทำแบบนี้ด้วยความที่เป็นเพื่อนสนิทด้วยไปเที่ยวด้วยกันตลอดเลยค่ะ กับเพื่อนคนนี้แล้วก็
เห็นว่าเขาจะทำแบบนี้เลยแต่ว่าเป็นคนทะลึ่ง
ใช่ค่ะเป็นภัยคุกคามของผู้หญิงมากเลยค่ะเพราะว่าผู้หญิงอาจจะไม่รู้ตัวแล้วก็ไม่ได้ทันระวัง อ่าก็น้องผู้เสียหายก็สงสัยในคนนี้นะตอนนี้ตำรวจกำลังเร่งติดตามตัวมาสอบสวนดำเนินคดีนะครับ ก็ต้องรอฟังว่าเขาจะทำหรือไม่ทำอย่างไร